เจ้าหน้าที่ปปศก็สนที่กำลังร่วมกับตำรวจภูทรภาคห้านะครับ
บุกเข้ายึดทรัพย์นายทุนค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่ใช้เวลาหาข้อมูลกว่า แปด เดือน
ยึดบ้านรถยนต์หรูเงินสดและอพาร์ตเมนต์กว่า สองร้อย ล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ ส่วนที่กำลังภายใต้ปฏิบัติการประชารัฐตัดวงจรการค้ายาเสพติด บุกเข้าตรวจค้นบ้านพักหลังนี้ ซึ่งอยู่ภายในหมู่บ้านศรีวลีย่านรังสิตคลองสามที่เป็นของนายณัฐวัฒน์
เลิศอริยธนากุลหลังชุดสืบสวนขยายผลจับกลุ่มผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นเครือข่ายของนายนัทวัฒน์ได้ในพื้นที่ช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่
ภายหลังจากนั้นจึงตรวจสอบเส้นทางทางการเงินและข้อมูลทางโทรศัพท์
จึงพบว่านายนัทวัฒน์เป็นผู้บงการสั่งซื้อ
รวมถึงทำหน้าที่กระจายยาเสพติดไปในพื้นที่ต่างๆอีกด้วย
ก็จากการที่สืบสวนตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เข้ามานะครับ
เข้ามาจากต้นทางชายแดนจนมาสู่พื้นที่ตอนใน
ก็เป็นบ้านของนายนัทวัฒน์เลิศอริยธนากุลกับนางวราพรผัวเมียกัน
ซึ่งเป็นตัวสั่งงานนะครับแล้วก็เป็นคนบงการทั้งหมด
ในการเอายาจากพื้นที่ชายแดนมาสู่พื้นที่ตอนไหน
ขบวนการนี้มีนายนัทวัฒน์เป็นผู้บงการใหญ่
และผู้ร่วมขบวนการอีกทั้งหมด หก คน
เมื่อเดือนพฤษภาคมได้สั่งซื้อยาและนัดส่งมอบกันที่จังหวัดอยุธยา
โดยมีนายเจริญดาวดวงสุขมารอรับ
แต่สุดท้ายผู้ต้องหาไหวตัวทันและหลบหนี
จึงขออำนาจศาลเข้าจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด
รวมถึงตัวนายนัทวัฒน์เองที่เป็นเป้าสำคัญที่ต้องการตัว
แต่ภายหลังถูกจับกลุ่มผู้ต้องหาอ้างว่าทรัพย์สินที่ได้มาถูกต้อง
ส่วนตัวนั้นไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ผมไม่ได้ทำครับผมทำอพาร์ทเมนต์ทำธุรกิจก่อสร้างครับ

ครับผมมีหลักฐานการกู้เงินมีอะไรทุกอย่างเลยครับ
จากการพูดคุยกับผู้ต้องหายังยอมรับว่านายเจริญที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้
คือลูกพี่ลูกน้องที่มีหน้าที่ดูแลธุรกิจบางส่วน
แต่ปฏิเสธว่าไม่เคยรู้ว่านายเจริญค้ายาเสพติดมาก่อน
ทรัพย์สินกว่า สองร้อย ล้านบาทที่เจ้าหน้าที่ยึดได้ในวันนี้นั้นครับ
ทางผู้ต้องหายืนยันนะคะว่าเป็นการได้มาโดยสุจริต
โดยประกอบธุรกิจส่วนตัวและส่วนหนึ่งนั้นเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากมรดกครับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อนะครับซึ่งภายหลังจากนี้นั้นจะยึดทรัพย์ทั้งหมดไปตรวจสอบครับ
เช็คและเงินสดกว่า ห้า ล้านบาท รถยนต์หรูอีก สิบสี่ คัน
แต่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ยังยึดอาวุธสงครามหลายขนาด
ที่เป็นเครือข่ายของผู้ต้องหารายนี้
ซึ่งจากการตรวจสอบร่องรอยทางการเงินแล้ว
พบว่าเชื่อมโยงกับขบวนการใหญ่อีกหลายกลุ่ม
โดยนายนัทวัฒน์จะทำหน้าที่ในทุน
รวมถึงกระจายยาเสพติดในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล

เงินที่นำไปลงทุนในการ ประกอบอาชีพนั้นได้มาจากมรดกนะครับซึ่งอันนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ นำหลักฐานต่างๆมาเสนอมามาแสดงนะครับคือขณะนี้เป็นการยึดไว้ ยึดอายัดทุกอย่างไว้ชั่วคราวในวงในวงเงินประมาณสองร้อยล้านที่ว่าเนี่ยนะครับถ้าถ้าอันไหนที่เขาสามารถแสดงได้ เราก็จะคืนให้
ปฏิบัติการประชารัฐตัดวงจรการค้ายาเสพติด ห้าสอง
ปิดล้อมพื้นที่เป้าหมาย ยี่สิบเก้า เป้าหมายใน สิบ จังหวัดครั้งนี้
ถือเป็นปฏิบัติการที่สำคัญ

ถือเป็นเครือข่ายใหญ่ที่จะเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มผู้ค้าอีกหลายกลุ่ม

ถือเป็นการตัดวงจรการค้ายาเสพติดของเครือข่ายนี้
และเจ้าหน้าที่ยังหวังขยายผลไปถึงกลุ่มอื่น
เพื่อกวาดล้างยาเสพติดให้สิ้นซาก
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน